เพราะว่าที่จีนเดินทางไปเมื่อวานถึงแล้ว
ลงซ้อมอากาศหนาวเลยนะครับ

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีฝนนี่ต่างหาก

คือทุกอย่างมาหมดก็ทำให้เป็นความกังวลของทีมงานนะครับ

การดูแลสภาพร่างกายนักเตะด้วยนะครับ

ว่ามีโอกาสที่จะเป็นไข้ได้เลยนะครับ
อากาศเปลี่ยนเร็วแบบนี้จากการเดินทางจากไทยไปที่จีน
ไทยนี่ร้อนไปเจอจีนหนาวกับฝน

ตรวจสอบอุณหภูมิประมาณเจ็ดองศา

ฝึกซ้อมโซรันก็เน้นซ้อมในโรงยิมก่อน

เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกาย
แล้วก็พัฒนาศักยภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องของนักเตะทุกคน
รันก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องของอากาศนี้ทำให้
เป็นความกังวลใจอย่างหนักเลยของทีมงาน
แล้วก็พยายามจะให้นักเตะปรับตัว

แล้วก็ค่อยเพิ่มโปรแกรมออกไปซ้อมข้างนอก
แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้เจอเรื่องของอาการป่วยครับ

ก่อนจะเดินทางไปที่เมืองเจียงหยินนะครับ

เวลาบ่ายสามโมงตามเวลาประเทศไทย